สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
เหมือนพระเอกหนังโบราณเลยทำผมนี่

เสื้อข้างในจะบ้าเหรอ สวยนะ

วันนี้พระจันทร์สีเลือดที่มีเรื่องราวมากมายเลยเนอะ
ใหญ่มาก คุณจะออกไปคุณจะโดนสาบแช่งไงคุณพระดำ
คุณเป็นคนดีก็ดีถ้าสมมุติจิตใจเธอดีอย่างที่เธอพูดเนี่ย
ฉันก็จะร่วมดีใจฟ้าดิ
เหมือนมิตรชัยบัญชาว่ะผมตรงนี้ให้ตายเถอะ จริงเหรอ?

ตอนแรกเธอยืนยันว่าอุ้ยหวยเป็นของตำรวจแน่นอน

เธอ พูด กับฉัน ผม ไม่ได้บอกว่าหวยเป็นของตำรวจ
แต่ผมบอกว่าตอนแรกเนี่ยผมก็เห็นแล้วหลักฐานมันไปทางนั้น

นะผมเชื่อว่าทุกคนทั้งประเทศที่ดูอยู่เนี่ยก็มองไปทางนั้นเหมือนกัน
ถูกครูโดนด่าฟรีทั้งประเทศเอาง่าย

ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะฮะที่อำเภอเมืองกาญจนบุรีเนี่ย
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหมายเลขนะครับห้าสามสามเจ็ดสองหกจำนวนเนี่ยห้าใบด้วยกันนะครับ
แต่สลากดังกล่าวหายไปแล้วก็มีพยานมาเป็นแม่ค้า
จำหน่ายลอตเตอรี่เนี่ยได้มีการยืนยันนะครับว่า ทาง จริงๆแล้วลอตเตอรี่อันนี้เนี่ยเป็นของทาง ครูปรีชานะครับ คุณครู
ต่อมานะครับทางร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลนะฮะซึ่งเป็นอดีตตำรวจได้มีการนำสลาก
ชุดนี้เนี่ยไปขึ้นเงินรางวัลที่กองสลากนะครับตำรวจเรียกทั้งคู่เนี่ยมาตกลงเจรจากัน
แต่ว่าตกลงไม่ได้ก็เลยต้องมีการอายัดเงินสามสิบล้าน
นะฮะในเบื้องต้นก็เป็นข่าวคึกโครมกันไปเลยว่าเอ๊ะตำรวจเนี่ยไปขออายัดเงินเขาได้ยังไง
เพราะมันอายัดไม่ได้ ไม่ได้จริงๆต้องเป็นอำนาจศาลสุดท้ายแล้วนะครับ
ทางครูปรีชาก็เลยไปขออำนาจทางศาลนะฮะให้มีการไต่สวนนะฮะคุ้มครองชั่วคราว
หรือคุ้มครองฉุกเฉินเพื่อให้คุ้มครองเงินเอาไว้ก่อน
ไม่ให้มีการถอนออกไปปรากฏว่าศาลเนี่ยรับ

ใช่เพราะว่าสารรับเนี่ยนะฮะคือเขาก็มองกันไงว่าถ้าเกิดสารรับเนี่ยแสดงว่าต้องมีมูล
ถูกไหมฮะว่าต้องมีมูลว่าเงินเนี่ยอาจจะเป็นของครูปีชาก็ได้สารถึงได้รับเอาไว้นะครับ
ก็พบรอยนิ้วมือของร้อยตำรวจโทจรูลอยู่สองนิ้วแล้วก็สองใบด้วย
ขณะที่ครูปีชาได้มีการอ้างนะครับว่าลอตเตอรี่เนี่ยใส่อยู่ในซองพลาสติกนะครับ
แล้วก็มีหลักฐานเด็ดเตรียมนำเข้าสู่กระบวนการศาล

คือเขาก็บอกว่าเขามีเป็นภาพวงจรปิดนะครับแล้วก็มีพยานอีกหลายคนเลยทีเดียว
แต่เขาฉลาดตรงที่ว่าเขาเนี่ยไม่ มานั่ง เขาไม่มานั่งสัมภาษณ์ที่ไหน ไม่เปิดเผย
เพื่อที่จะเปิดเผยข้อมูลของตัวเอง
เขาก็จะเอาหลักฐานทั้งหมดส่งสารของเขาเลยทีเดียว
แต่ในมุมกลับก็มีคนพูดว่าในมุมของทางทางตำรวจเนี่ยทางหมวดเนี่ยหมวดจรูนเนี่ย
ไปนั่งแล้วก็เปิดไตหมด
เปิดไตหมดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้ก็เลยทำให้เหมือนแบบคู่ต่อสู้เนี่ย รู้ตัว
แต่ว่าวันนี้ล่าสุดทางพลตำรวจโทกิติพงศ์เงามุก
ท่านเป็นผู้ประชาการตำรวจภูทรภาคที่เจ็ด
พร้อมกับเจ้าที่ตำรวจแถลงสามประเด็นนะครับ
คือหนึ่งเส้นทางการเดินทางของสลากมาขายที่กาญจนบุรี
ซึ่งได้มีการมาเป็นทอดเลยห้าจุดมา
นะฮะจนกระทั่งมาถึงที่กาญจนบุรีนะครับ
นะครับแม่ค้าขายให้ครูปรีชาจริงหรือไม่

ยืนยันว่าเขาขายครูปีชา ขายครูปีชา

ร้อยตำรวจโทจรูลเนี่ยได้สลากมาได้ยังไง

ยี่ปั๊วเนี่ยขายให้ที่แผงสนามบินน้ำ
ทั้งนี้มีพยานยืนยันสามฝ่าย
อีกทั้งหมดเนี่ยต่อกันมาต่อต่อกันมาเนี่ยนะสี่เจ้า
แล้วก็มีพยานมีรูปภาพยืนยันว่าขายให้แม่ค้าจริงนะครับ
ส่วนทางร้อยตำรวจโทจรูลยืนยันซื้อจริง
แต่จำไม่ได้นะครับว่าแม่ค้าคนไหนเนี่ยเป็นคนขายให้เขานะครับ
ก็มีพยานยืนยันนะครับว่าทางร้อยตำรวจโทจรูลไปเก็บได้
พยานยืนยันต่อนะครับว่าได้ยินคนบอกว่าเก็บสลากได้
ทางดาบจรูนหรือว่าหมวดจรูนเมื่อก่อนเขาเป็นดาบจรูนเขาเรียกกันดาบจรูนแต่ตอนนี้เขาเป็นหมวด
แล้วก็เป็นร้อยตำรวจโทนะฮะมาแจ้งข้อกล่าวหานะฮะตามที่ครูปี
ชาเนี่ยแจ้งความเอาไว้นั่นคือยักยอกทรัพย์ตกหาย แล้วก็อาจจะมีการพ่วงข้อหารับของโจรเนื่อง

ยันนะครับว่าคนที่เก็บได้เนี่ยเป็นใครนะครับซึ่งทางร้อยตำรวจโทจรูลเนี่ยจะให้การอย่างไรหรือพยานหลักฐานยังไงเนี่ยก็เอามามอบให้กับทางพนักงานสอบสวนเพิ่มเติม
เจ้าหน้าที่จะสอบสวนเพิ่มนะครับรวมถึงพยานอีกสามปากซึ่งทางร้อยตำรวจโทจรูญเนี่ยได้มีการกล่าวอ้างก่อนหน้านี้ว่ามีพยานอีกสามคนที่จะเอามาขึ้นแต่ก็ยังไม่มีมานะครับ
หลังจากวันนี้จะมีการออกหมายเรียกอีกสองครั้งส่วนพยานที่มีการสอบปากคำก่อนหน้านี้ยังไม่พบพิรุธอะไรเลย
ก็คือบรรดาแม่ค้าทั้งหลายไม่พบพิรุษนะฮะส่วนที่มีการตั้งข้อสงสัยทำไม มีการสอบพยานหลายปากก็เพื่อให้คลายความสงสัยของสื่อมวลชนนั่นเอง

คุณผู้ชมก็บอกว่างงเราเองเราก็งง
เราก็อ่านไปอ่านมานะสรุปมันแบบว่ามัน

ก็ไม่ได้ขโมยถ้าสมมุติจะพูดจะแบบว่าตามหลัก
แล้วทำตกเอาไว้แล้วฉันเก็บขึ้นมา

แล้วความผิดเขาคืออะไร ความผิดก็คือว่า

คือจริงแล้วสมมุติผมอย่างที่คุณบอกใช่ไหม

ผมก็ไปแจ้งความคุณก็บอกว่าไม่ใช่เนี่ยของ
รู้อันนั้น คุณก็ถูกแจ้งความเท็จไงว่าคุณเนี่ยไปเก็บลอตเตอรี่มาแล้วไปโกหกเขาส่วนผมก็แจ้งว่าอันนี้ของผมแล้วคุณยักยอกผมไปผมก็ แจ้งคุณอีกก็ เลยมีการสืบสวนกันมาเรื่อยๆไงพี่ม้า ปรากฏว่าคือคือตอนนี้คือถ้าโดนอะคือถ้าเป็นอย่างนั้นจริงอะก็เป็นไปได้ที่เป็นอย่างตำรวจพูดนะก็เป็นไปได้ที่ทางทางทางหมวดจะโดน จรูญหมวดโดนอยู่แล้วถ้า
เป็นอย่างนี้คือแจ้งความเท็จคือมันมีการต่อต่อต่อสู้กันมาพอสมควรแต่ครั้งนี้เป็นงานที่คนไทย

ทนายสงการทนายเดชาหรือทนายที่มีความรู้เรื่องข้อกฎหมายเนี่ย
เขาออกมายืนยันเลยว่าถ้าได้มีการขึ้นศาลจริงเนี่ยนะฮะ
ข้อมูลต่างเนี่ยมันไปทางครูปีชาทั้งหมด
เพราะว่าหนึ่งคุณต้องยืนยันให้ได้ทางฝั่งตำรวจเนี่ยนะทางฝั่งหมวด
ต้องยืนยันให้ได้ว่า คุณซื้อมาจากไหนทำไมถึงจำไม่ได้
หรือมีพยานที่มายืนยันได้ไหมว่าคุณซื้อมาจากที่นี่จริง
เพราะว่าเจ้าของลอตเตอรี่เขายืนยันว่าเขาขายให้คนนี้

ไม่เคยไปซื้อร้านเขาเคยบอกได้ไงว่าคุณแม่เคยซื้อ
คือคนขายลอตเตอรี่บอกว่าขายให้ครูปีชา

อันนี้คือความจริงก็คือความจริงนะครับ ค่ะ

ยังไงความจริงก็จะไปสู่กระบวนการ

ตำรวจบอกว่ายังไม่ได้ส่งหลักฐานเรื่องกล้องวงจรปิดอะค่ะที่บอกว่าคุณจรูญเกียรติ ไปไหนลูก เก็บลอตเตอรี่ได้นะคะ

แต่ในมุมอีกฝั่งหนึ่งนะฮะคือ
ทนายตั้มนะฮะซึ่งเป็นทนายของทาง
หมวดจรูนเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็ยังมีหลักฐานเด็ดอีก
รอเขากลับมาก่อนเดี๋ยวเขาจะหาหลักฐานเนี่ย
มายืนยันบอกเขาก็ไม่ใช่ทนายเด็กที่

เขาก็ว่าอย่างนั้นเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาสู้ต่อว่ายังไง
ตรงนั้นคือคำตอบว่าควรจะสู้ได้ยังไง
ถูกต้องนะครับซึ่งเรียกว่าตอนนี้เนี่ย
หลายคนก็เงิบกันเกือบจะทั้งทั้งหมดนะในการ
ในการที่บอกว่าเป็นกำลังใจให้กับทางคุณตำรวจ

แล้วคุณครูเขาจำได้ยังไงว่าเป็นลอตเตอรี่ของเขา

แล้วเขารู้ได้ไงว่าอีห้าชุดนี้มันแบบว่า

เขาบอกเขาซื้อใส่ซองพลาสติกใส่กระเป๋ามาแบบนี้
เสร็จแล้วก็ไปซื้อของซื้อของแล้วมันก็หล่นหายไปชุดหนึ่ง

เขาก็หยิบมาดูอ้าวหายไปไหนชุดหนึ่งก็ไม่รู้

เสร็จไม่เจอก็โทรไปหาแม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่ให้เขา
ว่าลอตเตอรี่ออกรางวัลที่หนึ่งกลายเป็นเลขตอนแรกก็ยังเงียบอยู่นะ
เสร็จปุ๊บแม่ค้าโทรศัพท์เขาอ้างว่าอย่างนั้นนะ
แม่ค้าโทรศัพท์มาหาทางครูปีชาบอก

ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาที่บ้านครูปีชา
ลงไปบอกครูครูถูกรางวัลที่หนึ่ง
แม่ค้าจำได้ว่าครูปีชาซื้อไป

อ้าวแม่ค้าไปถึงไม่ถามก่อนเลยว่า
เอาครูหาเจอหรือเปล่าลอตเตอรี่ที่หายไปน่ะ

เนี่ยเลขท้ายเนี่ยสองตัวด้วย

กูโพสต์เฟซบุ๊ก อ่า คนที่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยแล้วหายไปเนี่ย
ก็ต้องเกิดความซีเรียสกลุ้มใจนู่นนี่นั่นถูกไหม

แต่วันรุ่งขึ้นหลังจากที่รางวัลออกไปแล้ว

โชคดีจังเลยได้ถูกเลขลอตเตอรี่สองตัว

มันก็เลยกลายเป็นคนก็ไปสงสัยว่า

ทำไมลอตเตอรี่หายคุณถึงไม่ได้ตื่นตกอกตกอกตกใจอะไร

แทนที่บอกเฮ้ยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งผมหายไปนะ

ก็มันเป็นการฉาบหน้าไว้ก่อน

คือเรียกว่าเหมือนแบบเหมือนปกปิดเอาไว้ก่อน

ไอ้สี่ชุดเนี่ยยังอยู่กับครูปีชา

แค่สองตัวแต่ว่าอีกอันที่ตกไปนั่นน่ะ

พอผ่านไปอีกสองอาทิตย์

คือสองอาทิตย์เนี่ยคนนี้เขาก็เอาทางทางหมวดเนี่ยเขาก็เอา

ไปขึ้นเงินเอาเงินไปฝากธนาคารเรียบร้อยถอนเงินมาใช้ห้าล้านบาทแล้วด้วย
ผ่านไปอีกนานเลยครูถึงไปแจ้งความ

คือคนก็เลยไปสงสัยว่ามันเป็นเพราะอย่างนี้หรือเปล่า

คือทางด้านแม่ค้าก็เข้าข้างคุณครู
คุณครูมาตั้งแต่ต้นเลยว่าคุณครูซื้อไป
ถึงขนาดแบบว่าแต่แม่ค้าก็มีหลุดพิรุษมาตลอด
คือเรื่องของเรื่องคือว่าแม่ค้าสมมุติพี่เป็นแม่ค้าใช่ไหม
พี่รับรางวัลนี้มา

เสร็จปุ๊บมดดำเนี่ยเขาจะมาซื้อลอตเตอรี่กับผม

พี่ม้ามีพี่ม้าเอามาขายผมเก็บไว้ผมก็เก็บไว้
แต่พี่ถ่ายรูปนี้ไว้แล้วก็เก็บไว้

พี่ม้าเนี่ยก็จะช่วยครูโดยการที่เอาลอตเตอรี่เนี่ย
รางวัลที่หนึ่งที่ถ่ายรูปเอาไว้เนี่ยว่าเห็น ไหมอันเนี้ ยมันอยู่ในแผงของฉันนี่ไงนี่ไง
ทางฝั่งทนายตั้มทนายของทางครูปรีชาเนี่ยเอ้ยขอโทษทางทางตำรวจเนี่ย ทางจรูนเนี่ย ตำรวจ
เขาก็บอกว่าไอ้เนี่ยต้องเอาไปพิสูจน์นะไม่รู้ว่าเป็นภาพเท็จหรือเปล่า
เป็นปลอมแปลงมาหรือเปล่าตัดต่อไหมปรากฏว่าทางกองพิสูจน์หลักฐาน
มันเป็นลายน้ำเดียวกัน มันก็เลยไม่มีการตัดต่อ เข้าใจไหม
มันก็ เออพรุ่งนี้ เรื่องมันแบบ
มัน ไปมา เอาเถอะ เออ ร้านไม่เป็นของเราพรุ่งนี้ เราจะได้

ดีกว่า ไม่รู้ว่าใครได้ก็ตามแต่ ขอสักสองพัน

วันนี้ที่คนแชร์กันเยอะเหลือเกิน

ออกมาพูดกันหมดเลยสำหรับซุปเปอร์บลัด มูลนะฮะ
วันนี้จะลำดับเวลาเกิดขึ้นเนี่ย
จริงแล้วเริ่มตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นมาแล้ว
ซึ่งเหตุการณ์นี้เขาบอกเลยว่าไม่ใช่จะเกิดขึ้นบ่อย

ผู้สื่อข่าวเนี่ยรายงานว่าตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มห้าสิบเอ็ดนาที
จนถึงสามทุ่มเจ็ดนาทีเนี่ย
จะเกิดจันทรุปราคาแบบเต็มดวง
ถ้าสมมุติภาษาโหราศาสตร์เขาเกี่ยวอะไรกับราหูอมจันทร์ไหม
อะไรอย่างนั้นราหูอมจันทร์มันตรงกับวันพุธด้วย

เขาก็เลยเชื่อว่าวันนี้แหละถ้าตามหลักโหรศาสตร์คือ
วันราหูอมจันทร์นั่นแหละ
คือจะเป็นพระจันทร์เนี่ยจะเป็นสีแดงส้ม

คุณตกใจอะไรราศีคุณโดนเต็ม

เขาบอกไม่ให้ออกไปโดนนะไปต้องแสงจันทร์นะ

อย่างหนุ่มต่อให้ฟ้าผ่าหนุ่มยังไม่ตายเลยเข้าใจไหม โอ้คนยัง จริง หนุ่ม คนอย่างหนุ่ม น่ะโถ ตบฟัน ปากยังไม่ตาย ได้ นี่ เขามีแต่อาบ แสงจันทร์แล้วจะแบบว่า อายุยืนนะสวย เอ อ ไม่ก็บอก
คนที่ชงเดือนปีมโรงกับอะไรนะปีมโรงกับ เออใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามีสองฝั่ง
มีของหมอลักษณ์กับหมอช้างเดี๋ยวฉัน ไม่ตีฉันมีสองฝั่ง ตีกันเหรอ
มูไนท์ฉันจะพลาดไปนะฮะคือพระจันทร์สีเลือดครั้งนี้การดูจันท
รุปราคาครั้งนี้สามารถดูได้ด้วยตาเปล่านะฮะ

ตั้งแต่เช้าเนี่ยมีฝนตก

เห็นจันทรุปราคาสีเลือดนี้
ขณะที่วันนี้ดรอีเลฟเว่น
ทศพรศรีตุราหรือหมอช้าง
เขาออกมาโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวถึงกรณีดังกล่าว
ว่าคืนนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม
จะเกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาแบบเต็มดวง
บางคนเรียกว่าราหูอมจันทร์

ถ้าสมมุติทางภาคเหนือวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเพ็ญพุธ
เป็นวันพระอุปคุฎจะขึ้นมา
จะมีการตักบาทพระอุปคุฎตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว

จะส่งผลต่อดวงชะตาในระยะสั้น สองถึงสาม วันเท่านั้นนะฮะ
คือท่านที่เกิดราศีมังกร
มกราคมถึงสิบสองกุมภาพันธ์
นนะแล้วก็ท่านที่เกิดราศีกรกฎ
อย่างคุณสิบเจ็ดเอ่อ

เดือนกรกฎาคมถึงสิบหกเดือนสิงหาคม
จะส่งผลในเรื่องของอารมณ์

ปัญหาด้านสุขภาพและอุบัติเหตุ

เขาบอกแต่นี่คือทางด้านหมอช้างเนี่ย
เขาก็ดูเป็นแบบว่าราศีมังกรกับราศีกรกฎว่าจะมีปัญหาด้านสุขภาพอุบัติเหตุแต่อารมณ์จะหงุดหงิดง่ายอารมณ์จะแปรปรวนแต่หมอลักษณ์เขาดูอีกแบบนึง
จันทร์เริ่มแดงส้มแล้วค่ะ เหรอ คุณไปเห็นหลอดไฟบนบ้านคุณ
จะฟังไหม จะฟังไหมหมอลักษณ์เขาบอกอย่างนี้
มหามงคลเปิดดวงสี่ราศี
ชะตาชีวิตจะพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดี
ฟันทงด้วยราศีเมษอืม
ราศีเมษการงานจะขยับขยายจังหวะ
มีการเริ่มต้นสู่ความมั่นคงความสำเร็จ
ทั้งเกณฑ์รุ่งเรือนฟันทง

จะสมหวังลงเอย

ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะเป็นจุดเปลี่ยนดวงนะ

มีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่
เรื่องใหม่บ้านที่ดินรถยนต์ที่ทำงาน
แต่เมียหรือสามียังเป็นคนเก่าคนเดิมนะ

ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงเว้นเมียกับสามีคนเก่าคนเดิมนะ

ดวงชะตาได้ทั้งปฐุมเกณฑ์และ
ผู้เกณฑ์ราศีตุลงานจะล้นมือชีวิตรุ่งเรือง
ด้านการเงินนะฮะแล้วว่าใกล้หมดหนี้หมดสิน
รวยฟันทงราศีมังกรมีเกณฑ์ได้เดินทางใกล้ไกล
การงานขยับขยายหลังจากนี้

มังกรหมดไฟมาแล้วสองปี
จะพังงาดเหรอมังกรจะพังงาดเหรอ
เขาบอกวันนี้แหละคุณลุยได้อีกครั้งหนึ่ง
สี่ราศีนี้นะส่วนราศีอื่นอื่น

ให้ไปหาซื้อหนังสือที่เซเว่นอีเลฟเว่นเถอะ
ราศีอื่นเนี่ยเราก็อุตส่าห์จะรอฟังของเรา
หมอลักษณ์ก็เขียนไว้ฉันก็นั่งอ่านเอ๊ะราศีอื่นผมได้เขียนไว้หมดแล้วในหนังสือ
สิบสองราศีปีหกหนึ่งหาซื้อได้ที่เซ
มาขายของอีก เล่ เอาเอา มามา
มายิ่งยงจะติดคุกหรือเปล่าเนี่ยตกลง

ใช่ค่ะก็เรียกได้ว่าช็อกกันเลยทีเดียวนะคะ
สารจังหวัดมีนบุรีพิพากษาจำคุกยิ่งยงยอดบัวงาม
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังยี่สิบปีเลยทีเดียวนะคะ
ร่วมกับพวกอีกสิบห้าคนนะคะ
ช่อกงไม่รอลงอาญาแล้วก็ญาติยืนยื่นหลักฐานประกันตัวแล้วนะคะ
ก็ผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงสายที่ผ่านมาในวันนี้เนี่ย
สารจังหวัดมีนบุรีก็ได้มีการอ่านคำพิพากษา
ตัดสินลงโทษจำคุกนายยิ่งยงยอดบัวงาม
หรือว่านายประยงบัวงามอายุห้าสิบหกปี
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังพร้อมพวกอีกสิบห้าคน
ในความผิดฐานช่อกงประชาชน
จากการขายผลิตภัณฑ์สินค้าการเกษตร
โดยนายยิ่งยง ใช้ชื่อบริษัทว่าแทนคุณแผ่นดินสยามจำกัด

โดยสารพิเคราะห์คำเบิกความแล้วก็พยานหลักฐานแล้วเห็นว่า
โจทย์มีผู้เสียหายมาเบิกความถึงข้อเท็จจริงต่าง
ขณะที่ข้อต่อสู้ของพวกจำเลยฟังไม่ขึ้น
เชื่อว่าพวกจำเลยกระทำผิดตามฟ้องจริง
พิพากษาให้จำคุกนายยิ่งยงยอดบัวงามนักร้องลูกทุ่งชื่อดังเนี่ยนะฮะ
มีเป็นจำเลยที่ห้า จำเลยที่เจ็ด และก็จำเลยที่
เก้า คนละ ยี่สิบ ปีโดยไม่รอลงอาญาค่ะ
ซึ่งในขณะนี้ญาติของคุณยิ่งยงก็ได้ยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวไปแล้ว
แล้วก็ปรับบริษัทจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สอง สาม สี่ลายละสิบสามกระทงกระทงละ หนึ่งหมื่น บาท
ก็รวมปรับแล้วลายละ๑๓๐๐๐บาทนะฮะ
ก็มีจำเลยหก แปด สิบ สิบเอ็ด สิบสองนั่นก็เป็นพิพากษายกฟ้อง
ในขณะที่จำเลยที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โจทก์ได้ถอนฟ้องไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นจากการตรวจสอบข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
พบว่าบริษัทแทนคุณแผ่นดินสยามจดทะเบียน
ไปเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทุนจดทะเบียนก็ หนึ่ง ล้านบาท
ก็ตั้งอยู่แถวรัชดารามอินทาอยู่เขตคันนายาว
แจ้งประกอบธุรกิจเนี่ยหลายคนบอกว่าแล้วเขาทำอะไรผิดนะธุรกิจจำหน่ายสินค้าเกษตรแล้วก็ขายพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ปรากฏรายชื่อนายยิ่งยงยอดบัวงามเนี่ย
ถือหุ้นอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะฐานะล่าสุดเนี่ยก็จดทะเบียนเลิกบริษัท
ซึ่งนายทะเบียนได้รับจดแล้วเรียบร้อยในวันที่ สิบหก กรกฎาคมปี ห้าเจ็ด
ก็คือเป็นเหมือนกับขายเป็นแบบลูกโซ่เข้าใจคำนี้ไหม
เอาเป็นว่าคือตอนนี้เขาก็ประกันตัวมาแล้วพี่ยงยงห้าแสนบาทนะครับ
เพราะตอนแรกหลายคนก็สงสัยว่าจะติดคุกไหม
วันนี้ เพราะว่าตอนแรกเห็นบอกว่าศาลลงเลย
เขาบอกว่าตอนนี้ภรรยาของนักร้องลูกทุ่งเนี่ยนะคะ
ก็ให้คำตอบสั้นว่าขอพูดคุยกับทางผู้ใหญ่ก่อน
แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์อะไรใดทั้งสิ้น
ครับผม พักสักครู่หนึ่งช่วงหน้าอุ๊ยนี้รวยอีกแล้วเหรอ ก็รอรอ
พรุ่งนี้สิสิ้นเดือนมกราแล้วเร็วเนอะนี่จะตรุษจีนแล้วเนี่ย

ควายน้อยลอยชูช่อรออรุณ

มันมีที่ คุณ นางเกิดมาเพื่อให้โชค

คอหวยนี่แห่ไปดูกันแน่นเลยนะฮะ
เจ้าของก็ไม่เชื่อว่าจะรอดได้นะครับ
ชาวบ้านที่อำนาจเจริญแห่ไปดูลูกควายคลอดออกมาเนี่ย
มีสามขาตั้งแต่เกิดนะครับ
เจ้าของเห็นทีแรกถึงกับพังงะตกใจ

แต่สุดท้ายรอดมาได้ก็นี่ไงเดินอยู่นี่ไงอ่า

แห่ตีเลขเด็ดกันใหญ่เลย

ที่ตะบนเสนางนิคมนะครับ
ที่อำนาจเจริญเนี่ยนะครับมีแม่ควายตัวหนึ่ง
คลอดลูกออกมานะฮะแต่กลับมีแค่สามขา
แล้วก็พบว่ามีชีวิตอยู่ได้แบบปกติมาแล้วห้าวันนะฮะ
ชาวบ้านที่ทราบข่าวนะครับต่างก็พากันแห่ไปชม
ส่วนหนึ่งหวังจะไปหาเลขเด็ดในงวดนี้กันนะครับ
ด้านในจำนงผาสุกนะฮะอายุหกสิบสามปี
ชายควายว่ะ นะครับคุณจะฟังผมไหมฮะ

นายจำนงอายุหกสิบสามปีเป็นเจ้าของควายตัวดังกล่าวนะ

โดยมีควายที่เลี้ยงอยู่ทั้งหมดห้าตัวนะครับ
ควายตัวดังกล่าวเนี่ยออกลูกมาแล้วแต่เมื่อหันกลับไปดูอีกที
อึ้ง บอก ควายเนี่ยมีสามขา ขาด้านหลังข้างขวาเนี่ยนะมีลักษณะกุดเข้าไปข้างใน อึ้ง ทำไมอืม
ตอนแรกคิดว่าเกิดจากเชือกของตัวเองเนี่ยไปพันทำให้ขาเนี่ยขาดนะฮะ
แต่เมื่อไปดูใกล้ๆไม่ใช่ไม่มีบาดแผล แต่ขาเนี่ยมันกุดเข้าไปเองนะฮะแล้วลูกควายเนี่ยก็ไม่สามารถพยุงตัวเองได้นะฮะต่อมามีชาวบ้านในหมู่บ้าน
มาพบเห็นก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาแล้วก็ไม่พ้นนะครับที่ไปตีเป็นเลขเด็ด เขาไปตีกันเป็นเลขนี้ สี่สามเพราะปกติเนี่ยควายเนี่ยมีสี่ขาแต่ตัวนี้มีสามขาก็เลยตีเป็นสี่ ขา เลขอะไร สามหนึ่งแปด ทำไมไม่ เอาเงี้ย
ส่วนเจ้าของควายเนี่ยบอกว่าผู้สื่อข่าวบอกผู้สื่อข่าวหน่อยว่าควายตกลูกมาแล้วเนี่ยเจ็ดตัว
ตัวนี้เป็นตัวที่แปด อุ้ย ตรงกับลาหูไงเธอ อุ้ยทำไมอะ
เลขแปดคือเลขลาหูเหรอคุณนี่ก็มโนไปเรื่อยอันนี้แนวอาจารย์เป็น
เลขแปดเลขแปดเป็นเลขลาหูไปคุณหนุ่มอย่าเล่นโทรศัพท์ ไม่ใช่ไม่ใช่ ครูปรีชาโทรมาหาผมไง
ครูปีชา จริงเหรอ จริงเดี๋ยวเดี๋ยวคุยคุยคุย
คือ วันนี้ครบรอบ ยี่สิบเก้า ปี ทำตำนานผีจ้างหนัง คืออะไร

ทำไมเราสัมภาษณ์เขามาหมดแล้วคนฉายหนังฉายหนึ่ง

วันนี้ครบรอบ ยี่สิบเก้า ปีไง แจ่มจันทร์ภาพยนตร์
แจ่มจันทร์ภาพยนตร์เนี่ยก็คือคนที่โดนจ้าง
ให้ไปฉายหนังในที่คำชโนธ

นี่เขาไปลำเขาไปลำไปลำไปลำให้ปู่ย่าดู
เขาไปรำบวงสวงกันเธอ
เขาทำพิธีบวงสวงปู่ศรีสุโธนแล้วก็ย่าศรีปฐุมมา
คราวนี้คอหวยไปกันเต็มเลย
ไปกันแบบแน่นอนเลยผู้สื่อข่าวเอง
ก็ไปดูจุดบวงสวงด้านนอกนะฮะ

เขามีเลยเขามีลำแก้บนเลย
เออด้านนอกของเกาะคำชโนธเนี่ย เอาลำกันใหญ่เลย
ก็ดูสิเห็นไหมล่ะ แม่ลูกอีลูกก็ไปไหวไหมนั่นน่ะ

เขาลำท่าถวายให้กับปู่ย่า
ลำไปเรื่อยแหละไม่มีอะไรเป็น บท ถูก

จุดบวงสวงเนี่ยพ่อจ้ำเธอจำพ่อจ้ำที่เรา
เจ้าพิธีเนี่ยก็บอกว่าบริษัทหนังเร่แจ่มจันทร์ภาพยนตร์ที่รับจ้างฉายหนังประจำที่คำชโนดเนี่ย
แล้วก็ตั้งแต่เขาไปไปฉายหนังที่คำชโนธตอนนู้นเป็นเรื่องเป็นราวจนเอามาสร้างเป็นหนังเนี่ย
วันนี้มันก็หลายปีแล้วครบยี่สิบเก้าปีแล้วเนาะ เขาก็เลยทำพิธีบวงสรวงหน่อย เนาะ อืม
เลขที่ออกคนไปดูเนี่ยเห็นเป็นเลขสามศูนย์ศูนย์สามคือเห็นในขันน้ำมนต์เป็นเลขสาม
เห็นน้ำตาเทียนสีขาวมองไม่เห็นก็สามศูนย์ศูนย์สามแต่บางคนเขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเอาจริงๆนะ
ฉายหนังผ่านมาแล้ว ยี่สิบเก้า ปี เป็นปีที่ครบรอบของหน่วยหนังเล่ตำนานผีจ้างหนัง

หมดแผงภายในระยะเวลาไม่กี่นาที

แล้วก็กรรมการที่คำชโนธเขาฝากมาบอกนิดนึง อย่าไปงมงาย ว่า

ทางคำ ชโนธคณะกรรมการไม่เคยสนับสนุนให้คนงมงายและ เล่นการพนัน ก็นี่ไงอย่า

อย่าไปเล่นเยอะหรือเปล่า อีบ้า อีบ้า เดี๋ยวฉันจะเดี๋ยวฉันยังจะมีควายธนูอีกนะเธอ เดี๋ยวมีควายธนูอีก ควายธนูเหรอ สนุกไหมเธอ แล้วทำไมไม่เอามามูไน เลวทราม ไม่ได้อยากจะอ่านเลย อุ้ย ผมผมผมเพิ่งสัมภาษณ์เข้าไป เออ สนุก
นี้ก่อน ก็เมื่อวานเนี้ย
หมู่บ้านแถวอุดรอะไรอย่างนี้
เขาก็มีแบบว่าต้นหมากออกมาเป็นทลาย
ออกมาลักษณะคล้ายกับเสียญพญานาคไปดูดิ

อันนี้มันเป็นแบบอะไรมันออกมาเป็นยีนส์มันเป็นอะไร
มันคงแบบว่าพิเลนนะสิ

ชาวบ้านก็เลยเอาพวงมาลงมาลัยเอาแน่นอนอยู่แล้วไปไหว้ไป
โอ้โหกราบไหว้กันวิลิสมาหลากันเลยนะ
เพราะว่าแบบว่าหมากออกมาทลาย

ชาวบ้านนี่เอาแป้งไปรูปอีกต่างหาก
นี่มาไหว้กันแล้วขอเลขเด็ดเลยทีเดียว
ก็เลยทางผู้สื่อข่าวก็เลยต้องไปถ่ายคลิปดู
ก็ต้องบอกว่าเหมือนเหมือนกันนะ
เหมือน ถ้าพูดไปเหมือนกันนะอันนี้นะ
แล้วก็พอพอเขาเนี่ยนะ

แล้วแป้งล่ะเนี่ย เอาแป้งไปถูไง
หนุ่มตกใจอะไรเหรอที่ผ่านมาอ่านทุกสิบห้าวัน

ไม่ใช่ไม่เคยเห็นเคยถูด้วย

มีคนเนี่ยนะ เข้าไปถ่ายกำลังจะเล่าให้ฟัง อะไร

ก็มึงก็เมาส์กันเองกูยังไม่เคยด่า
มึงสองคนเลยนะว่ามึงไม่เคยฟังอะไรเลย

เออก็คิดว่าแน่เลย อะไร
นอกเป็นปู่พญานาคมาจริงปรากฏกายหยาบมาให้เห็น

มันต้องให้โชคลูกหลานแน่ๆทุกคนก็ร่มกราบกันไปเลยแล้วก็สั่นสั่นสั่นเข้าไป นี่ไง นี่ถ้าผมอยู่ใกล้ๆนะ ผมเอาธูปในมือจี้เลยนะเนี่ย

แล้วนี่ร่างทรงมีบอก

ร่างทรงบอกเลขอะไร

สองสี่หนึ่ง

ถามจริงเหรอ นี่ฉันไม่ได้ สามงวดแล้ว ไม่อย่างนั้นไม่ถือว่าถูกต้องเอาแบบต

เขาเล่นลอตเตอรี่กันหกตัวพี่หนุ่มพี่มด เออใช่ลืมไป

เอางี้ดีกว่าเรื่องนี้เรื่องนี้สาวใหญ่ ไปเปิดรถเจอจงอาง จงอางนี่ก็สาวใหญ่ใจ
สาวใหญ่เมืองตรังเนี่ยเตรียมรถกระบะไปสวนยางนะครับ
ไปเปิดฝากระโปรงรถไปเจอเอางูจงอางยักษ์นะ
นี่คุณพระดำเห็นไหมล่ะ
ยาวสี่เมตรห้าสิบเซนหดตัวอยู่ในเครื่องยนต์
ไปแจ้งกู้ภัยนะครับช่วยจับปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ขณะที่คอหวยเชื่อบอกว่าเนี่ยเป็นงูบองหลาทวด
พร้อมแห่ดูเลขทะเบียนรถไปลุ้นโชค

เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาในสวัยบุญเจือนะฮะ
หัวหน้าทีมหน่วยกู้ภัยมูลนิธิกุศลสถานนะฮะ
อยู่ที่วังวิเศษจังหวัดตรังเนี่ยนะครับ
รวมถึงทีมงานได้มีการนำอุปกรณ์จับงูจงอางขนาดใหญ่นะครับ
ซึ่งได้มีการรับแจ้งนะฮะจากนางจีราพันธ์ประสานอายุ สี่สิบแปด ปี
ซึ่งเป็นชาวสวนยางเนี่ยนะครับซึ่งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งห้าสี่มสิบเอ็ด นะครับ
บ้านโคกพลาตำบลวังมะปรางเหนือนะฮะอยู่ที่ตรัง
เนี่ยนะครับบอกว่ามีงูจงอางเนี่ยหรืองูบงหลาขนาดใหญ่
ขณะไปเปิดฝากระโปรงรถกระบะเข้าก็ไปเจอซุกตัวอยู่

หลังจากการตรวจสอบทราบนะครับว่ารถกระบะเนี่ยหมายเลขทะเบียน
บอใบไม้ฉอชิง
๕๕๑๘เนอะบช๕๕๑๘นะครับ
จอดอยู่หน้าบ้านเพื่อที่จะไปสวนยาง สวนยางพาราตามปกตินะฮะ
เป็นรถที่ใช้ขับอยู่ทุกวันแต่เจอกับสิ่งที่ไม่คาดฝัน
คืองูจงอางยักษ์ยาวสี่เมตรครึ่งเนี่ยนอนขดตัวอยู่นะครับ
ทำให้เจ้าของรถเนี่ยรีบโทรแจ้งหน่วยกู้ภัยนะครับ
รีบนำอุปกรณ์ทำการจับโดยต้องใช้เวลาจับสามสิบนาทีนะครับ
พอจับเสร็จสิ้นก็จะเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ อะไรกัน นี่
ฉันส่งให้คนดูคนมาถามเลข ดูอะมัน
เอาเลขไปซื้อ บัวลอยเลย

ก็คนมันมาถามใช่ไหมไอ้เลขที่คุณนายม้าพูดเลขอะไรเลขอะไร

สองห้านี่เท่าที่จำได้สองห้า

จริงเออทำรายการอยู่อีบ้า

เรื่องนี้ไปเกิดที่จังหวัดอ่างทอง แล้วก็จะพูดทำไม อ่างทองอำเภอโพทอง
ก็ไปเจอซากควายเพศผู้ขนาดเล็ก น้ำหนักประมาณเก้าขีด

ชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อว่าเป็นสิริมงคล
เรื่องของเรื่องมันไม่ใช่อย่างนี้ควายธนูตัวนี้มันไปเกิดที่นี่แหละอ่างทอง
คือบ้านหลังนี้จริงเขาเป็นสำนักสำนักหนึ่งของอาจารย์สรร
ปรากฏว่าเขาเลี้ยงควายไว้เจ้าควายก็คลอดลูกออกมาธรรมดา
ควายเนี่ยมันจะต้องตกลูกออกมาในตัวใหญ่แต่เนี่ยตกมาเนี่ยนะฮะ นี่นะเก้าขีด น่ากลัว

เก้าขีดเสร็จปุ๊บปรากฏว่าอวัยวะทุกอย่างเนี่ยมีครบถ้วนหมดเลย
แล้วก็ตรงตามตำราของเขาว่าเจ้าควายตัวนี้สามารถนำเป็นควายธนูได้ในเดือนหกนะฮะ
คืน วันจันทร์ขึ้นสิบสามค่ำเดือนสาม
เดือนหกไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่คืออันนี้มันเกิดเดือนสาม
แต่ทำวิธีทำพิธีควายธนูต้องไปทำเดือนหกที่เขาบอกมานะครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีชาว บ้านเนี่ย มานะฮะ แล้ว ตั้งตั้งชื่อควายนี้ด้วย ว่าเจ้านับเงินโอ้โอ้โอ้ เสียงเซียมซี ก็สุดนี้
นับเงินตั้งชื่อว่านับเงินเขาไม่ได้มีควายอย่างเดียวนะที่เนี่ย

เขามีหมูธนู เป็นหมูลูกกรอก มีม้าธนู เป็นม้าที่เป็นลูกกรอกด้วยนะ จริงๆ

บ้า จริงเหรอ?
เขาเรียกว่ามาร์คลูกกรอกอะเป็นม้าตัวเล็กอะเป็นลูกกรอกผมก็นั่งดู
เขาบอกชาวบ้านก็เลยทำการขอโชคขอราบจากซากควายเนี่ยแหละนะฮะ

ก่อนที่อาจารย์สรรคงเวทเธอ

จะนำไปเป็นควายธนูที่คุณบอกต้องเป็นเดือน

เซียมซี เขย่านะเออเพื่อขอลุ้นเลข

คือ ห้า แล้วก็หนึ่ง แล้วก็

ห้าหนึ่งหก ห้าหนึ่งหก เข้าสองตัวอยู่นะคะที่เลขดังตอนเนี้ย

เป็นเพียงความเชื่อสู่บุคคลสติมาปัญญาเกิดสติเตลิศ

เพราะเจ้าของวัวตัวนี้ที่เป็นอาจารย์เนี่ยยังศักยันต์เลยนะ

เดือนหกนางจะทำพิธีคุณจะไปดูไหมล่ะ เออ

กลับไป คุณไอ้ม้าคุณ ไอ้ม้า โอเค ค่ะ แน่นอนค่ะ คงจะเป็นหน้าที่ของดิฉันใช่ไหมคะ

เรื่องเป็นอย่างนี้หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการกันไปแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ
คุณน้ำอ้อยสอนมนตรานะฮะซึ่งก็เป็นเพื่อนสนิทที่มีชื่อว่า

นะมาเป็นเพื่อนสนิทแทนละนะกลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาทันทีเอางี้ โบเนี่ยเขามีเพื่อนสนิทคือ นุ้ย โอเคไหม เขามีเพื่อนสนิทเนี่ยอยู่มานานละ ในขณะที่สอนมนตราเนี่ยเขาก็ดูแลโบอยู่ ตอเป็นเพื่อนสนิทของใครนะ ของของโบไง เป็นผู้ จัดการ อ่า อืมอืม

หนึ่งเนี่ยนะมันเกิดมีการแบบบาดหมางจนฉันทนไม่ไหวแล้วฉันทนไม่ไหวแล้วชีวิตนี้
ฉันต้องแบบอยู่ใต้อานัทเธอมาตลอดเวลา เออเออเออ ฉัน

กระบดโดยที่แบบว่าฉันไม่เชื่อฟังและแม่นางน้ำอ้อย
ก็เลยแบบว่าจบสิ้นกันสักที
ไอจีเลยบอกว่าเราอ่านไปแล้วนะไอจีนะวันนั้นก็รายงานไปแล้วบอกว่า
มันไม่ไหวแล้วนะฉันยอมมาหมดแล้วไม่เคยว่าแล้วก็ไม่เคยโกรธอะไรทั้งสิ้นเลย
ไม่ว่าจะทำอะไรกับโบต่างนานา

ก็เลยให้นุ้ยเนี่ยนะมา

ล่าสุดเนี่ยโบเขาเลยโพสต์คลิปน้องมะลิเนี่ยปั่นจักรยาน

แล้วก็บอกกับแฟนแล้วบอกว่าเนี่ยน้องเขาปั่นจักรยานได้แล้วนะ
พร้อมกับมีข้อความในคลิปบอกว่าอย่างนี้ค่ะ
ขี่สองล้อได้แล้วนะจ๊ะพี่จ๋า
ดูแลคนที่เรารักต่อไป
แลกกับการโดนว่าโดนด่า
แต่มันก็คุ้มที่ได้ชีวิตเรากลับคืนมา
ขอบคุณกำลังใจทุกคนนะคะที่ส่งมาให้
และขอบคุณพี่จ๋าที่ยังเชื่อมั่นในตัวโบ
เคไหมแฟนเขาก็เข้ามาให้กำลังใจนู่นนี่นั่นต่างนานา
ก็ท่าทางจะไปกันแล้วล่ะ

จริงเนี่ยนะเขาก็มีปัญหากันมา

ไม่ต้องถามรู้หมดทุกอย่างแต่ไม่กล้าเล่าตรงนี้

ฉันต้องชิบหายในต้นปีนี้เลยทันทีสิ
เพราะว่าปีที่แล้วก็โดนมาหลายคดีนะนะ
ไม่ใช่เอาสักนิดสิเขาบอกว่าเพราะว่า
คุณนายน้ำก้อยหางานวันเด็กให้ให้มะลิไม่ได้นางก็เลยของขึ้นจริงไหม

มันต้องเรื่องแต่ประเด็นตั้งแต่เริ่มต้นตอน
ตั้งแต่ที่พี่น้ำอ้อยของเราเนี่ย

ตอนนั้นยังเป็นนักศึกษา
ยังเป็นนักเรียนอยู่พาณิชย์มั้งหรืออะไร something สักอย่าง นั่นแหละแล้วเสร็จแล้วก็เอามาประกวดคลีโอปีที่เขาประกวดคลีโอฉันเป็นพิธีกเออเอออะไรอย่างเงี้ย
คู่กับไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ท็อปดารณีพอดีเลย ถึงได้จำได้ไง ว่านี่คือปอเนี่ยแล้วเขาก็ดูแลกันมาตลอด ต่างๆ นานา เออวันหนึ่งเนี่ยก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของปอ เออ เออ ตั้งแต่ เด็กอืม
การไม่พอใจเนี่ยไม่พอใจในลักษณะของ

ไม่พอใจในลักษณะของการเป็น

แล้วยังไง เออรู้ เออ ประมาณนั้น

ก็เหมือนกับแบบเด็กศิลปินตัวเองอยากจะปั้น

ก็เป็นเรื่องเป็นราว เป็นเรื่องเป็นราวมากมายต่างๆ
แล้วแล้วน้องโบเนี่ย

แล้วก็จะมาอยู่จะมาแบบนู่นนี่นั่นต่าง
นั้นนะนางก็ไม่ค่อยแฮปปี้

คุณน้ำอ้อย น้ำอ้อยไม่แฮปปี้มาตั้งแต่แรกแล้ว

จนกระทั่งแบบว่าปอจากไป
มันก็ยังเป็นอย่างนี้แต่เหมือนกับว่าจะดี

คุณยังไม่กล้าอ่านเลยว่าเป็นลูกของปอ
คุณยังบอกรอให้เขาแน่ จำไม่ได้แล้วแหละ

แล้วเด็กคนนี้มาเยี่ยมถึงรู้ว่าปอมีลูกแล้ว คุณนายน้ำอ้อยเขาปิดมาตลอด แต่พวกเราน่ะ ถูกต้อง เขาปิดมาตลอด
มีคนถามเรื่องเกี่ยวกับ
แพทย์ผัวติดคุกไม่คิดถึงเหรอ ทำไมอะ

คนก็ไปถามนางคุณนายแพทย์
ว่าอู้ตายแล้วเอาลูกออกมาเยอะแยะเนี่ยเพื่ออะไร

ถ้ามันไม่เอาลูกออกมาทุกวันนี้มันก็ยอมรับตรงพี่
หนูก็ต้องหาค่าเทอมไว้ให้ลูกอะอันนี้พูดจากใจเลย
พี่จะใครจะว่าไงหนูไม่สนหรอกเพราะว่าหนูก็ต้องหาเงินเตรียมไว้ให้ลูกหนู
เขาบอกว่าเขาไม่มีเวลาที่จะมาคิดอะไรอย่างนี้หรอก
เพราะว่าชีวิตวันเนี่ยเขาเช้าไปทำงานหาเงินให้ลูกกลับมาเลี้ยงลูกดูแลแม่ลูก
ไอ้กุ๊บกิ๊บก็เป็นไอ้กุ๊บกิ๊บก็เป็นบอกพี่ทำไมล่ะเด็กมันก็เหมือนกับว่า
ถ้าสมมุติพี่มีลูกมีหลานแล้วพี่เอาไปเขาบอกว่าตอนนี้กลายเป็นแบบว่า
ลูกของแพทย์เลสซิ่งกับเป่าเป่าแข่งกัน แข่งกันนะ
แล้วก็แพทย์เนี่ยเป็นแฟนคลับเป่ามานานแล้วนะอย่าคิดว่าลูกจะต้องมาแข่งกันเองเลย
มันไม่ใช่นะคะเรื่องของดันลูกหรือไม่ดันลูกมันไม่ใช่
คืออย่างตัวแพทย์แพทย์ตัวติดกับลูกตลอดเพราะแพทย์เนี่ยไม่เคยใช้พี่เลี้ยง
มันก็เป็นเรื่องจริงด้วยไม่ต้องจ้างแพ็คเกจแม่ลูก
เพราะยังไงก็แล้วแต่จ้างแพทย์เนี่ยมันก็ต้องอุ้มลูกมันไปอยู่แล้วเขา ก็บอกอย่างนั้น ถูก
แล้วก็มีคนมาจัดอันดับลูกเราติดหนึ่งในสิบนะหรือหนึ่งในห้าเราก็ไม่เคยรู้สึกอะไรด้วยเลย
จริงนะเพราะแพทย์ก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนชอบเด็กที่เขาเป็นเด็กแบบนี้แหละ
อย่าพยายามเอาเรื่องดราม่ามาใส่เขาเลย เห็นไหม

แล้วก็เรื่องที่แบบว่าจะต้องพาลูกไปเยี่ยมพ่อเขาเป็นคนตัดสินใจเอง
เพราะมันเป็นวันพ่อเขาก็อยากให้พ่อลูกเขาได้เจอพ่อเขาบ้างมันไม่ผิดอะไรอยู่แล้ว
ลูกก็โตแล้วด้วย จริงก็ไม่ได้ไปเจออะไรกันนานหรอก
ถามว่าคิดถึงไหมคนมาถามว่าไม่คิดถึงผัวบ้างเหรอบางคนก็ถามถามนางนางก็อย่างนี้
เขาคิดถึงแต่มันเป็นโชคชะตาไหมนึกออกป่ะ
เรื่องในความโชคร้ายแพทย์มีความโชคดีคือ
มีหนุ่มน้อยที่มาอยู่ในชีวิตอย่างเต็มตัวมันเป็นความสุขแล้ว

เนี่ยเรื่องคดีเนี่ยแพทย์แทบจะไม่ได้ยุ่งเลยทางแม่ของผู้ชายเขาจะ
ก็มีแค่หน้าที่ไปเยี่ยมซึ่งเรื่องคดีจริงก็ไม่น่ามีโอกาสแล้ว
วอร์ชิงตันดีซีณปัจจุบันณตอน

หมอลักษณ์ให้ลงหมอช้างเขาก็บอกว่า

ริยุปราคากับจันทรุปราคา

นี่นะฮะหมอลักษณ์เขาบอกให้สวดบทนี้

สมพรซุปเปอร์มูลเหรอ

ก็ถ้าแกงมงายมากกว่าฉันจะตบปาก

พอกันทั้งคู่แหละ